เจ้าของร้านขายของชำนี่คือเขาบอกว่าโอ้โหจะทำยังไงดี
มีคนเข้ามาขโมยของสามวันติดนะ
ตำรวจถามว่ารู้ไหมรู้แต่ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้
นี่เป็นเยาวชนอายุสิบสามปีจับไปก็ต้องปล่อยมาอยู่ดี
เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งเจ้าของร้านชำ
เขาต้องเสียตังค์ควักกระเป๋าไปทำตะข่ายมากั้นรอบร้าน

เด็กวัยสิบสามเนี่ยมาขโมยของพวกเศษเหรียญต่างเนี่ยค่ะ
นี่คือที่ร้านบัวพุทธพาณิชย์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งเด็กวัยสิบสามเข้ามาในร้านแล้วก็เปิดลิ้นชัก

หลังจากนั้นก็ปีนกำแพงกลับไปทางเดิม
เหตุการณ์นี้มันเกิดตอนกลางคืนประมาณสักห้าทุ่มครึ่งของเดือนกรกฎา
เจ้าของร้านเนี่ยก็แจ้งความไว้แล้วที่สพบ้านเป็ดที่ขอนแก่นนะคะ
แล้วเมื่อเช้าน่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ร้านบัวพุทธาพาณิชย์
ร้านนี้ไปเจอกับเจ้าของร้านค่ะก็คือนางสาวพิมลพัฒน์อายุสามสิบเก้าปี
เธอก็พานักข่าวเนี่ยนะไปดูจุดที่มีคนเนี่ยปีนกำแพงเข้ามาคลานเข้ามาในร้าน
แล้วก็มาขโมยเศษเหรียญเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเยาวชนคนนี้นะก่อเหตุกันต่อเนื่องเลยอะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคม
แล้วกว่าพี่จะรู้ตัวเนี่ยตังค์ก็หมดไปเศษเหรียญหมดไปแล้ว
ปกติเนี่ยนะเวลาพี่ขายของได้พี่ก็จะเก็บแบงค์เอาไว้
แล้วเงินเหรียญก็จะเก็บใส่เอาไว้ตรงโต๊ะตรงนี้
เผื่อเอาไว้ใส่บาทตอนเช้าปรากฏว่าพอเปิดมาดูปุ๊บ
เอ้าเงินเหรียญมันหายไปไหนไปถามสามีแล้วก็มาเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เจอแบบนี้ค่ะตำรวจรู้นะแต่ตำรวจบอกว่าเนี่ยเป็นเด็ก
จับไปยังไงก็ต้องปล่อยอยู่ดีทีนี้พี่เขาก็เลยบอกว่า
นี่คือสรุปฉันต้องแก้ที่ตัวฉันเองเหรอฉันต้องควักกระเป๋าสตางค์
ตะข่ายมาล้อมร้านเอาไว้เหรอเนี่ยก็เริ่มทำไปแล้วนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะทางตัวเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ทำไมต่อให้เป็นเยาวชนคือจริงเขาก็จะต้องมีโทษนั่นแหละ
แต่โทษมันก็จะลดหลั่นกันไปมันไม่ใช่ฝ่ายฉันที่ต้องมาจ่ายเงิน
แต่ว่าเธอก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานตัวเองให้ดีนะ
เด็กคนนี้จริงอยู่ห่างจากร้านนี้ไม่กี่หลังแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
คือน้องเขาอยู่กับย่าย่าก็บอกย่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยอะค่ะ